เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะมันกลายเป็นดราม่านะ
แล้วมันก็มีความคิดเห็นแตกออกเป็นสองฝั่งเหมือนกันคุณคิง
เรื่องของคุณครูสาวท่านหนึ่งคุณผู้ชมดูนะคะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกให้โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยบีบให้เธอลาออก
เพราะเธอมีลักษณะเป็นโรคซึมเศร้า
เธอไปรับงานเนี่ยเป็นลักษณะงานร้องเพลงในช่วงกลางคืน
เพื่อที่ก็จะได้แก้ปัญหาเรื่องโรคประจำตัวเธอด้วย
นอกจากเป็นงานเสริมต่างนานาแล้ว
ปรากฏว่าโรงเรียนคือเหมือนรับไม่ได้ว่า
อันนี้มันเป็นลักษณะการผิดจัญญบันครูหรือไม่
เอาเรื่องราวนี้ออกมาโพสต์ในโลกออนไลน์
ทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคุณครูท่านนี้
จะบอกว่าเธอเป็นอดีตครูไปแล้วก็ได้
ภาพนี้ก็เป็นภาพที่เธอเนี่ยไปรับงานร้องเพลงนะคะ
เธอเป็นครูเจนค่ะอายุสามสิบปี
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นอดีตครูของวิทยาลัยการอาชีวะแห่งหนึ่งที่จังหวัดยะลา

แล้วก็โพสต์ภาพหนังสือลาออกจากการเป็นครู
เมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา
เหตุผลเนี่ยเธอระบุไว้ในแคปชั่นว่า
เนื่องจากรับจ๊อปร้องเพลงผิดจรรยาบรรณความเป็นครู
และยังมีข้อความบอกแบบนี้ว่าโดนบีบให้ลาออกด้วย
เพราะผิดจัญญบันรับงานร้องเพลงกลางคืน

อาชีพหนึ่งที่โดนบูลลี่มาตลอดในชีวิตของฉัน
อดีตครูสาวค่ะยังมีการโพสต์ข้อความในเชิงตั้งคำถามแบบนี้ว่า
ครูร้องเพลงรับงานเสริมผิดตรงไหน
เป็นครูห้ามร้องเพลงงานนอกห้ามร้องเพลงกลางคืนอย่างนั้นเหรอ
นี่แหละค่ะนี่ก็เป็นภาพที่เธอไปทำงานนะคะงานนอกของเธอ
บอกต่อด้วยนะคะว่าเธอเป็นครูอยู่ในวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งที่ยาลา
รับงานเสริมร้องเพลงกลางคืนเพราะว่าเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ใช้วิธีการร้องเพลงเนี่ยเพราะเยียวยาจิตใจตัวเอง
แต่ไม่ได้ทำเป็นประจำนะคะเธอรับเป็นจ๊อปไป
วันละสามชั่วโมงเท่านั้นไม่ได้ทำทั้งคืนด้วย
จนกระทั่งมีวันหนึ่งมีคนแคปรูปค่ะที่เธอขึ้นไปร้องเพลงอยู่บนเวที
แล้วส่งไปให้ทางผู้บริหารโรงเรียนดู โรงเรียนมีการเรียกเธอไปคุยด้วยนะคะ
เธอก็ยอมรับตรงว่าใช่ไปรับงานร้องเพลงจริง
แต่อย่างที่บอกว่าไม่ได้ทำประจำค่ะ
ทางโรงเรียนเลยแจ้งเธอแบบนี้ว่าการที่ไปรับงานร้องเพลงกลางคืนนั้น
ถือเป็นการผิดจรรยาบรรณการเป็นครูแล้วก็จะให้เธอเนี่ยลาออก
ทีนี้ยังมีเหตุผลเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งที่เธอบอกว่าเธองงเหมือนกัน
บอกว่าโรงเรียนบอกว่าเธอลาป่วยบ่อย
จริงแล้วหนึ่งในปีการศึกษาที่ผ่านมาเธอบอกเธอลาป่วยแค่สามวันเท่านั้นนะ
เธอก็งงว่ามันบ่อยยังไงต่อมาค่ะ มีใบลาออกไปวางไว้บนโต๊ะเธอด้วย
ทางโรงเรียนบอกว่าถ้าเกิดว่าลาออกจะคืนเงินประกัน สามหมื่น บาท
เพราะจริงโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นครูแล้วทำงานไม่ถึงสามปี
โรงเรียนจะไม่คืนเงินประกันส่วนนี้ให้
เธอเลยมองว่านี่เป็นการบีบให้เธอลาออกหรือไม่
ตัดสินใจลาออกจริงในที่สุดค่ะ
คุณเจนนะคะอดีตครูสาวรายนี้ยังบอกต่อว่า

แต่เธอเสียใจตรงที่ว่าอาชีพร้องเพลงเนี่ยเป็นอาชีพที่เธอโดนดูถูกมาตลอด
แล้วหลายคนมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติเป็นลักษณะการเต้นกินรำกิน

ทำไมอาชีพครูถึงร้องเพลงไม่ได้
ทั้งที่เป็นอาชีพที่มอบความสุขให้กับคนอื่นค่ะ ไปร้องเพลงในผับ

ถ้าเกิดว่าเขาจะคืนเงินเจนสามหมื่นบาท

แต่ว่าถ้าเซ็นใบลาออก จิงก็บอกโอเคได้ค่ะ

เราเองก็ต้องไปฟังคำชี้แจงจากทางวิทยาลัยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเป็นสถาบันที่ครูเจนเนี่ยนะเคยเป็นอดีตครูอยู่ที่นี่
ล่าสุดนะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยค่ะ

มีการออกมาตั้งตัวชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่ายืนยันไม่เคยปิดกั้นนะ

หรือนะคะมีการด้อยค่าการเป็นนักร้อง

กรณีนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า
มีนักศึกษาเนี่ยมาร้องเรียน
เห็นภาพของคุณครูท่านนี้แต่งตัวลักษณะ
อาจจะดูไม่สุภาพล่อแหลมถือแก้วเหล้า
ซึ่งทางด้านของคุณสมพรผู้อำนวยการเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะเรื่องนี้
เพราะวิทยาลัยเองอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้
แล้วมีนักศึกษาเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยคนส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลาม
ในจำนวนนี้เนี่ยก็มีศาสนาพุทธประมาณ แปดสิบ คน
ทางวิทยาลัยก็เลยมีการตรวจสอบตามขั้นตอน
ก่อนที่จะเรียกอดีตครูดังกล่าวเนี่ยมาตักเตือนเรื่องของความเหมาะสม
อาจจะทำให้คุณครูรายนี้เกิดความอึดอัดและตัดสินใจลาออก
ยืนยันไม่ได้มีการบีบบังคับให้ครูสาวรายนี้ต้องลาออกแต่อย่างใด
ด้วยเหตุผลการไปรับงานร้องเพลงกลางคืนด้วย
เพราะที่ผ่านมาวิทยาลัยเองก็มีครูอีกท่านหนึ่ง
ไปรับงานร้องเพลงช่วงกลางคืนแบบนี้
แต่ไม่เคยมีปัญหากระทบต่อภาพลักษณ์ความเป็นครูค่ะ ค่ะ ขอเรียนชี้แจงในกรณีที่เป็นข่าวว่า
จริงนะคะ ส่วนเรื่องการบีบอาจจะเป็นความรู้สึกนะคะเพราะว่าในเรื่องติงเลยโดนติงในเรื่องของการออกสื่อว่าบางครั้งไม่จำเป็นจะต้องออกสื่อในทุกรูปแบบ เช่นครู ดื่มเหล้าแล้วชนแก้ว มันก็เป็นสิ่งที่ ไม่ดีในในส่วนนี้
ซึ่งในตรงนี้ทางวิไล ก็ได้ กล่าวตักเตือนนะคะ
โดยตักเตือนในที่ประชุมนะคะ
ว่าการประกอบอาชีพอิสระประกอบได้
โรงเรียนส่งเสริมงานหลักก็คืออาชีพครู
งานรองก็คือการหารายได้พิเศษ

วิทยาลัยไม่ไม่ปิดกั้นในตรงนี้
นี่ก็เป็นการชี้แจงจากทางวิทยาลัยนะคะ

ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการบีบบังคับให้ลาออก
แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความเหมาะสมในเรื่องของการแต่งกาย
อาจจะมีเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วก็มีนักศึกษาบังเอิญไปเห็น ครับ
และด้วยสภาพพื้นที่ที่สถานศึกษาตั้งอยู่ด้วย
พื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ก็อาจจะมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นด้วยนะครับ
กับหลากหลายศาสนาในพื้นที่นั้น